ที่ผ่านมาผลงานการปราบปรามผู้กระทำผิดของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยได้ตามเป้าหมายนะครับ
ถึงแม้ว่าจะยึดของกลางได้แต่ก็ยังจับผู้กระทำผิดไม่ได้
ทำให้ตอนนี้ครับได้มีการปรับโฉมชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
เข้าปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามการบุกรุกแล้วก็ตัดไม้ทำลายป่า
ของบรรดากลุ่มผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศนะครับ
โดยจะเน้นการทำงานเชิงลุกมากกว่ารับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผลการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการทำลายทรัพยากรป่าไม้
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ที่ผ่านมายังไม่ค่อยเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของประชาชนเท่าที่ควร
เนื่องจากการทำงานส่วนใหญ่เน้นเชิงรับมากกว่าเชิงรุก
เมื่อเข้าไปดำเนินการกับผู้กระทำความผิดแล้ว
มักได้แต่ของกลางและผู้ต้องหา
แต่ทรัพยากรป่าไม้กลับถูกทำลายลง
ซึ่งไม่สอดคล้องกับนโยบายของนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

หาทางป้องกันไม่ให้สูญเสียทรัพยากรมากไปกว่าเดิม
หากดูสถิติเกี่ยวกับการทำลายทรัพยากรป่าไม้
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
พบว่ามีคดีการบุกรุกพื้นที่ป่า เก้าร้อยสี่ คดี
สามารถยึดคืนพื้นที่ได้กว่า เจ็ดพันแปดร้อย ไร่
มูลค่าความเสียหายกว่า ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
สำหรับการลักลอบตัดไม้มีทั้งหมด หกร้อยสามสิบสอง คดี
สามารถยึดของกลางเป็นไม้สัก สี่ร้อยเก้าสิบสอง ท่อน
ไม้สักแปรรูป ห้าร้อยหกสิบแปด แผ่น
ไม้กระยาเลย สี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด ท่อน
ไม้กระยาเลยแปรรูป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แผ่น
ไม้พยุง สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ท่อน
และไม้พยุงแปรรูป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า แผ่น
รวมมูลค่าความเสียหายกว่า เก้าสิบ ล้านบาท
เพื่อเป็นการหยุดยั้งการทำลายทรัพยากรป่าไม้
และลดจำนวนความเสียหายให้น้อยลง
ล่าสุดนายธัญญานิติธรรมกุล
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นำชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
ที่จะตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
นำมาปรับปรุงรูปแบบการทำงานใหม่
ซึ่งเน้นการทำงานสืบสวนสอบสวนเชิงลึกมากขึ้น
โดยรับคำสั่งตรงจากอธิบดีกรมอุทยาน
และออกปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและปรับปราม
ซึ่งมีลักษณะการทำงานคล้ายกับชุดพยักษ์ไพรของกรมป่าไม้
และชุดฉลามขาวของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ส่วนหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือคนใหม่
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติระบุว่า
จะต้องมีความโดดเด่นด้านการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่า
โดยเฉพาะไม้พยุงไม้สักและไม้กระยาเลย
ที่มีการลักลอบตัดเป็นจำนวนมาก
รวมถึงหยุดยั้งการบุกรุกพื้นที่ป่าสร้างรีสอร์ท
และปลูกยางพาราของกลุ่มผู้มีอิทธิพลลายใหญ่
ซึ่งขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้หลายคน

ระดับผู้อำนวยการและหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายชื่อณเวลานี้
แต่จากการสอบถามแหล่งข่าวภายในกรมอุทยานระบุว่า
มีชื่อของนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ผู้อำนวยการจัดการป่าต้นน้ำ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีรวมอยู่ด้วย
ซึ่งจากการสอบถามนายชัยวัดยอมรับว่า
ได้ถูกเรียกเข้าไปพูดคุยแผนการดำเนินงานจริง
และหากผู้ใหญ่ไว้วางใจก็พร้อมที่จะทำงานนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน